สองคนทานไป ยี่สิบสอง เข่งค่ะ

สองคนทานไป ยี่สิบสองเข่ง
แต่ราคาเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบบาท

มีตังค์สิบบาทก็ทานได้แล้วอะค่ะ

นมจีบกุ้งต้องมีและต้องมีซาลาเป่า
ใช่แล้วดิฉันชอบทานตัวไข่เค็มเมื่อกี้ที่เขาบอก
นั่งเครื่องบินไปเลยจ้ะลงขอนแก่นไปเลยจ้ะ
ตามสาวผู้ใช้ติ๊กต๊อกท่านนี้ไปนะคะ

ที่ร้านนี้ชื่อว่าร้านเทียนเทียนติ่มซำ
อยู่ซอยขอนแก่นไทยแลนด์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

เขาเปิดขายมากว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนานแล้วนะ
นอกจากเรื่องความอร่อยที่โดดเด่นก็คือราคาไงคุณ
เข่งละสิบบาทอย่างที่บอกไปนะคะ
ขายถูกไม่พอมีติ่มซำให้เลือกทานเยอะอีกต่างหาก
เยอะแยะมากมายใครชอบอะไรเลือกเอาเลยนะ
แต่ละเมนูบอกเลยว่าอร่อยแบบพอดีคำ

น้ำชาให้ดื่มฟรี
บริการชาจีนด้วยนะคะเพิ่ม
คล่องคอด้วยการจิบน้ำชากันไป
ใครจะมาชิมรีบหน่อยร้านเปิดสิบโมงถึงบ่ายสามเท่านั้นนะจ๊ะ